เป็นคดีที่คุณผู้ชมให้ความสนใจและส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
สำหรับกรณีพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอะค่ะที่ถูกตำรวจยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ภูเก็ตนะคะ
และตำรวจคนนี้ก็คือเมาไปทะเลาะกับใครก็ไม่รู้แหละ
อยู่ที่หน้าสถานบันเทิงแล้วก็ไปยิงพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้นะคะ
เขาเก็บก๋วยเตี๋ยวชามนี้คือชามสุดท้าย
ชามนี้เสร็จคือกำลังจะกลับบ้านแต่กลายเป็นว่าโดนลูกหลงถูกยิง
จนเขาล้มคว่ำไปแล้วตำรวจที่ยิงเขาก็ยังไปทำร้ายร่างกายเขาซ้ำ
ตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะยังอยู่โรงพยาบาลถึงแม้ว่าจะพูดคุยได้บ้าง
แต่อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายนี่ค่ะตำรวจที่ก่อเหตุ
ตำรวจนำตัวตำรวจที่ก่อเหตุไปทำแผน สิบตำรวจโทพรเทพชานรงค์นะคะ
ตำรวจสังกัดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเมา
แล้วยิงนายอรุณทองพลับอายุยี่สิบหกปีพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ได้รับบาดเจ็บสาหัสตำรวจสพป่าตองควบคุมตัวนะคะ
ทำแผนไม่นานทำแผนแค่ครึ่งชั่วโมง
เช้าวันนี้ตำรวจได้นำตัวไปทำแผนในจุดเกิดเหตุซอยบางลา
ที่ตำบลป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะคะ

นี่นะคะ สภาพคืออิดโรยเลย
แล้วบอกกับสื่อมวลชนว่าผมอยากขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ครอบครัวของคนเจ็บเขาบอกเขาไม่รับคำขอโทษนะ

อยากจะพูดอะไรไหมครับ อยากจะขอโทษอะไรกับผู้เสียหายไหม ขอโทษครับ ผู้ต้องหามีอะไรอยากจะพูดกับผู้เสียหายไหมครับ ขอโทษนะครับนะครับเสียใจใช่ไหมครับ นี่ครับผู้ต้องหา ขอโทษ
ทีนี้ค่ะผู้กำกับสพป่าตองบอกว่า
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
สั่งการให้ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
ถึงแม้ว่าผู้ต้องหาจะเป็นตำรวจด้วยกันก็ตาม
ก็คือจะต้องตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมแน่นอน
รวบรวมหลักฐานได้แล้วนะคะทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์
จะดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก

คือไม่ค่อยอยากจะดูภาพนี้สักเท่าไหร่เพราะเห็นใจคนเจ็บจริง
ทีมข่าวไปที่ห้องเช่าของคนเจ็บและภรรยานะคะ
วันนี้ค่ะแม่ยายของคนเจ็บค่ะนางอุไรวันยิ่งนอก
ก็อยู่ห้องเลี้ยงหลานอายุแค่สี่เดือนนะคะ

ตอนนี้เนี่ยครอบครัวคือทุกอย่างหยุดชะงักไปหมด
ไม่รู้จะเดินหน้ายังไงกันต่อค่ะ

ตอนนี้คือรอคอยปฏิหารอยากจะให้ลูกเขยฟื้นขึ้นมา
แล้วก็ต้องวางแผนชีวิตกันใหม่หมด ตอนนี้มีแต่รายจ่าย
ไม่มีรายรับเลยท้อมากไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตดี
แม่ยายของนายอรุณเปิดถุงเงินให้ทีมข่าวของเราดู
คุณสุชาดานะลงพื้นที่ไปบอกว่าเนี่ย
เงินที่เหลือติดตัวมันมีอยู่เท่านี้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะมีอยู่กี่บาท
ทั้งครอบครัวนะนี่ค่ะที่อยู่ในถุงพลาสติก
ทั้งครอบครัวเหลือเงินหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
โอ้โห นี่คือเงินที่ลูกเขยไปขายก๋วยเตี๋ยวในคืนที่เกิดเหตุอะ
คือจริงแล้วได้เงินมาหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะครับแต่ว่าประเด็นคือมันมีค่าใช้จ่ายอื่นอื่นไงคะ
คือลูกเขยเขาขยันมากนะขายก๋วยเตี๋ยวด้วยขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างด้วย
วันหนึ่งได้เงินสองสามร้อยคือทำงานทุกอย่างขยันจริง
แต่มันมีภาระเยอะค่าเช่าห้องก็สามพันแล้วอะค่ะ
ค่านมลูกก็ร้อยสองร้อยค่าน้ำค่าไฟอีกสองพัน
ค่ากินค่าอยู่ก็สามร้อยถึงห้าร้อยไหนจะค่าใช้จ่ายของครอบครัวที่แบบหลายๆคนรวมกันน่ะ
จ่ายเงินตั้งสองหมื่นกว่าบาทนะค่าใช้จ่ายเนี่ยนะ
ตอนนี้หนี้สินเยอะมากยืมเงินคนอื่นมาสำรองจ่ายไปก่อน
ลำบากมากจริงขาดรายได้นะคะตอนนี้อดมื้อกินมื้อ
รอคอยปาฏิหาริย์ให้ลูกเขยกลับมาเป็นปกติแล้วค่อยมาดำเนินการค้าขายกันใหม่ ก็ต้องหยุดขายของอะเนาะ เพราะว่าก็ต้องวิ่งเหมือนครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วอะก็ต้องวิ่งช่วยกันอย่างเงี้ย วิ่งมาดูหลาน แทนเขาเขาต้องวิ่งนู่นนี่สงสารมากค่ะ
มาวิ่งไปวิ่งมากันอยู่อย่างนี้แหละแค่คำขอโทษนี่คือไม่มีความหมายค่ะสำหรับพวกเราไม่มีเลย ไม่มีค่ะ
เป็นคำขอโทษที่เหมือนไม่มีความหมายอะไรสักอย่างค่ะ
แค่นั้น ก็ต้องหยุดขายของอะเนาะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปที่บ้านของพ่อตาแม่ยายค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนเจ็บเขานำอุปกรณ์ขายก๋วยเตี๋ยวไก่
ไปเก็บไปพักเอาไว้ที่นี่ก่อนจะนำออกไปขายทุกวันนะคะ
นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นยาจีนนี่
คือตั้งแต่ที่นายอรุณถูกยิง รถขายก๋วยเตี๋ยวจอดนิ่งแบบนี้ค่ะ ครับ
พ่อตาของนายอรุณบอกเลยว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
การที่คนก่อเหตุเนี่ยนะบอกแค่ว่าขอโทษเนี่ยโอ้โห
มันรับไม่ได้ ยิงคนที่เขาไม่รู้จักกัน
ยิงคนที่เขาไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองอะไรกันมาก่อนแบบนี้
มันเป็นการกระทำที่ไม่สมควร
โดยเฉพาะคนก่อเหตุเป็นถึงตำรวจเป็นถึงข้าราชการเนี่ยค่ะ
แล้วเขาบอกแค่ว่าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาพูดแค่นี้
ไม่ไม่สมควรหรอกครับมันมันไม่ใช่ฮะ
เราคิดจะทำคนฆ่าแกล้งคนคือต้องเจ็บปวดหัวใจว่าเขามาทำอะไรเรา
ถึงจะทำเขาอย่างนั้นเราไม่ว่ากันนะฮะ
มันเกี่ยวกับเกียรติและศักดิ์ศรีอย่างนี้เราไม่ว่า
แต่อันนี้มันไม่มีปัญหาอะไรกันเลยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแม้แต่อย่างเดียว
แล้วมาทำเนี่ยผมบอกตรงเลยนะ ผิดเยอะ ผิดเยอะผิดเยอะ
ไม่สมควรเป็นราชการ คือวันนี้ที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนเนี่ย
ไม่ได้บอกใครเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ทำแผนไม่นานค่ะครึ่งชั่วโมงนะคะ
คือขนาดภรรยาของคนเจ็บก็ยังไม่ทราบนะฮะภรรยาของ คุณอรุณที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ย
วันนี้ก็เข้ามาธุระที่กรุงเทพ นะซึ่ง ค่ะ
ภรรยาบอกว่าคุณอรุณเนี่ยตอนนี้ อาการที่หนักที่สุดคือเรื่องของกระดูกสันหลัง
ใช่ค่ะไม่รู้ว่าจะสามารถขยับขยื่นเคลื่อนตัวได้เหมือนปกติหรือเปล่านะคะหลังจากนี้
แล้วเธอยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามีเธอไม่รู้อะไรด้วยเลย
คือไม่ใช่ว่าไปมีไปห้ามนะฮะทีแรกมีข่าวว่า
ก็เลยแบบถูกลูกหลงไม่ใช่เลยเธอบอกเนี่ยดูฮะ เดินมาเฉยเลย
แล้วปกติคือขี่จักรยานยนต์รับจ้างแม่ยายไม่ค่อยสบายเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวแทนตอนกลาง คืน แล้วจากนี้ไปจะทำยังไงที่สำคัญก็คือ ใช่ ค่ะ
กังวลมากก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่รู้ว่าคือมันเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่ได้ปฏิบัติราชการ
ถ้าเป็นช่วงปฏิบัติราชการเนี่ยก็จะมีการรับผิดชอบดูแลเยียวยาตามขั้นตอนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ตรงนี้เธอบอกเธอกังวลว่า มันจะถือว่าเป็นการ เป็นการทำร้ายโดยตำรวจทำให้สามีเธอบาดเจ็บสาหัส
แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาดูแลตรงนี้หรือเปล่า
เพราะมันเป็นเรื่องที่ผู้ชายคนนี้คือคุณเป็นตำรวจแต่คุณไปกินเหล้า
แล้วก็มีเรื่องมีราวกับคนอื่นแล้วคุณก็อารวาสปืนยิงเปรี้ยงป้างแล้วมาทำร้าย
แต่ทางตำรวจผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยยืนยันว่าจะช่วยดูแลอย่างเต็มที่
แต่ว่าเธอไม่รู้ว่าแล้วสุดทางจริงแล้วเนี่ย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือดูแลครอบครัวเธอหรือเปล่า
ซึ่งประเด็นนี้ก็ต้องตามต่อนะคะเพราะว่าการดำเนินคดีผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
จากเป็นการดำเนินคดีอาญาแล้วเนี่ยก็จะสามารถมีการฟ้องร้องทางแพ่งได้ด้วย
ในการจ่ายค่าเสียหายนะคะแต่ประเด็นในเรื่องของการฟ้องร้องทางแพ่ง
บางทีขั้นตอนมันอาจจะยาวนานกว่าที่จะได้เงินในเรื่องของการช่วยเหลือ
คือถ้าฟ้องก็ต้องฟ้องตัวบุคคลอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะหน่วยงานต้นสังกัดจะให้ความช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
ตรงนี้คือฝั่งคนเจ็บเขาก็สงสัยอยู่นะคะเพราะว่าเขาเจ็บหนัก
แล้วเขาไม่ได้แค่กระทบคนเดียวหลายคนในครอบครัวไหนจะลูกไหนจะอะไร
หลายคนทั้งครอบครัวมีเงินติดตัว๑๒๑บาทแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวนะคะไปคุยกับแม่ค้าขายข้าว
อยู่ใกล้ใกล้กับร้านขายก๋วยเตี๋ยวของคนเจ็บค่ะ
คนนี้นะคะนางสาวสิริรัตน์ค่ะอายุห้าสิบห้าปี
เธอก็บอกว่าใจหายมากเพราะตัวคนเจ็บเพิ่งมาสั่งไข่เจียวที่ร้านป้า
แล้วบอกว่าเอาไข่เจียวเปล่าไม่เอาข้าวนะ
แล้วก็เดินจากร้านป้าไปเก็บชามก๋วยเตี๋ยว ครับ
ชามก๋วยเตี๋ยวยังอยู่ในมือเนี่ยนะคะ
คือไปเก็บชามในมือถือถ้วยข้าวแล้วก็กำลังตักข้าวกิน
แล้วพอเห็นว่าถูกยิงล้มไปต่อหน้าต่อตา
โอ้โหป้าบอกว่าป้าไม่กล้าดูคลิปนี้ป้าไม่กล้าดู
ไม่กล้าดูจริงจริง โอ้โห คือพ่อค้าแม่ค้าตรงนั้นเนี่ย
เขาบอกเลยว่าจริงแล้วเนี่ย
หมู่เทพเนี่ยนะ มีปืน ตั้งใจจะไปช่วย
แต่หมู่เทพมีปืนแล้วตัวคนเจ็บเขาโดนยิงล้มไปแล้วใช่ไหมคะ
หมู่เทพเดินกลับเข้าไปแล้วในมือถือปืน
เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปห้าม
จังหวะตรงที่หมู่เทพไปทำร้ายร่างกายคนเจ็บซ้ำ
เพราะว่าคนที่เห็นคลิปอาจจะบอกว่าอ้าวแถวนั้นก็มี

เขาบอกว่าเขาตกใจเขาอยากช่วย
แต่หมู่เทพเมามีปืนแล้วตอนจังหวะที่เข้าไปถึงตัวคนเจ็บ
ยังยิงเฉียวหัวเข้าไปอีกอีกนัดหนึ่งอะ

แต่ทุกคนบอกว่าทุกคนภาวนาว่าขอให้หาย

สงสารคนในครอบครัวมากนะคะ
ต่อให้ถ้าหายแล้วร่างกายไม่สมบูรณ์เนี่ยนะ

แต่อย่างน้อยเนี่ยขอให้ไม่เป็นอะไรถึงขั้นที่เสียชีวิตนะคะ